สลดหดหูกันไม่พอคุณมาดูเรื่องของเด็กกันหน่อย
น้องผู้หญิงคนนี้น่าสลดหดหูใจมาก
มีคุณพ่อคือคุณพ่อคุณแม่หย่าร้างกัน

ย้ายมาอยู่กับพ่อสักช่วงประมาณ แปดเก้า ขวบประมาณนี้ ครับ
จนตอนนี้น้องอายุสิบสี่ น้องท้อง
ท้องเพราะถูกพ่อแท้ๆล่วงละเมิดค่ะ
มาอีกแล้วข่าวแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทรา

น้องเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี เพราะอะไร
ชาวบ้านแถวนั้นแหละเขาสงสัยเขาผิดสังเกต
คือพลเมืองดีไปแจ้งบอกน้องคนนี้
มีลักษณะน่าจะผิดปกตินะ
ปรากฏพอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่า
เด็กหญิงอาศัยอยู่ในห้องเช่ากับพ่ออายุ สามสิบสี่ ปีจ
จริงในห้องเช่าหลังนี้มีภรรยาใหม่ของพ่อด้วยนะคุณ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กก็อ้างแบบนี้
เดี๋ยวขอรับตัวเด็กหญิงไปสอบถามเรื่องที่หยุดเรียนบ่อยหน่อย
ก็มีการเชิญครูประจำชั้นไปร่วมพูดคุยด้วยที่สภ.พนมสารคาม
ปรากฏก็หลอกคุยหลอกถามไปเรื่อย
น้องก็บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยหย่ากันแล้ว
ตัวน้องอยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เล็ก
พอตอนปห้าย้ายมาอยู่กับพ่อ
น้องยอมรับแล้วเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเลยว่า
หนูถูกพ่อนี่แหละล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่กล้าบอกใครกลัวกลัวพ่อจะติดคุก
แล้วตัวเธอจะน้องอะจะไม่เหลือใครเพราะมีแค่พ่อคนเดียว
เพราะรู้มาว่าแม่เองก็มีสามีใหม่
ครูบอกแบบนี้ครูสงสัยมาตลอด
ทำไมน้องขาดเรียนบ่อย
ติดต่อพ่อพ่อบอกไม่สบาย
ปรากฏมีช่วงที่น้องติดโควิด
ครูก็บอกไม่เป็นไรสงสัยอาจจะเป็นเรื่องของโควิด
แต่คุณรู้ไหมเรื่องมันแดงอย่างไร
ครูบอกมีผู้หวังดี
มาเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมของพ่อกับลูก
บอกว่า เหมือนแปลก
ครูก็เลยเริ่มสังเกตฉันชื่นชมคุณครูมากนะคุณคิง
ครูบอกว่าพ่อมาส่งที่โรงเรียน
แล้วครูไปสังเกตว่าเวลาพ่อมารับมาส่งน้อง

มันใกล้ชิดมันไม่แปลกนะแต่มีการ ครับ
กอดหอมจูบลูกผิดปกติ
ตรงนี้ครูว่าเอ๊ะมันผิดวิสัย

ครูก็เลยเริ่มตามพฤติกรรมของน้อง
เมียใหม่ของพ่อก็เห็นพฤติกรรมแบบนี้ของสามีกับลูกเลี้ยง
กลายเป็นเมียใหม่กับพ่อของน้องคนนี้ทะเลาะกันด้วย
เพราะเรื่องนี้พฤติกรรมที่มีกับลูก
มีปากเสียงกันสุดท้ายพลเมืองดีมาแจ้ง
แล้วก็มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งเด็กหญิงรายนี้นะคะ
ไปตรวจร่างกายรับเอาไว้ดูแลแล้ว
เดี๋ยวจะหาสถานที่เรียนใหม่ให้น้องนะคะ

เพื่อนข้างห้องบอกแบบนี้ว่าพ่อหนีไปแล้วนะ
เพราะกลัวความผิดแต่เชื่อว่าตามตัวได้แน่นอนค่ะ
สงสารน้องมากนะครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นก็เดี๋ยวต้องตามความคืบหน้ากันต่อครับใช่ค่ะ